ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์ได้ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเด็กกำพร้า
ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่นะครับ
ซึ่งจะมีการนำเสนอเป็นรายงานพิเศษ สิบห้า ปีไฟใต้ความสูญเสียที่มองไม่เห็น
จะนำเสนอในเว็บไซต์ของไทยรัฐทุกวันศุกร์นะครับ
วันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายนเสนอเป็นตอนแรก

นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กินเวลานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว
ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเผชิญเหตุการณ์ความไม่สงบไม่เว้นแต่ละวัน
รอยยิ้มและความสวยงามของพื้นที่
ถูกเปลี่ยนเป็นสมรภูมิสงคราม
สุดท้ายนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
เหลือไว้เพียงเด็กกำพร้าที่ต้องทนใช้ชีวิต
อยู่บนเศษซากประหลักหักพังต่อไป
การสูญเสียของสองครอบครัวนี้เป็นเพียงหนึ่งในเศษเสี้ยว
ของสิ่งที่เกิดขึ้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
แต่ณปัจจุบันคือเข้มแข็งเพราะลูก ไม่อยากให้ลูกเห็นว่าอ่อนแอ บางคนถามว่าทำไมเข้มแข็งเร็ว

เราไม่อยากให้ลูกเห็นว่าเราอ่อนแอ

เวลากลางคืนนะแกชอบถาม
มีเมื่อไหร่พระเจ้าของเราจะส่งอาบ้าเรากลับมา
เห็นน้องกอดแม่แล้วหนูก็
เดินไปดูว่าแม่อีกแล้วเหรอ
ทั้งที่พ่อเสียไปแล้ว

พอดีว่าเขาถามคิดถึงแม่
บางทีก็อยากดูหน้าพ่อ

มีเด็กกำพร้าเกิดขึ้นมากถึง หกพัน คน
แต่ยังโชคดีที่ตัวเลขมีแนวโน้มลดลง

ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีสัดส่วนมากที่สุด
อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป้าหมายอ่อนแอ

และส่วนใหญ่คือชาวบ้านในพื้นที่
ไม่เพียงแต่ถูกพัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก
แต่เด็กเหล่านี้ยังมีบาดแผลลึกอยู่ในจิตใจ

ที่จะเป็นปัญหาสังคมต่อไปในอนาคต
เด็กก็จะมีลักษณะที่ที่เงียบ

เวลามีปัญหาอะไรก็จะนั่ง มุมต่างๆ

สองก็คือเด็กก็จะมีลักษณะที่ก้าวร้าว
นำไปสู่การออกจากโรงเรียน

ซึ่งปัญหาติดเพื่อนเนี่ยสิ่งที่เรากังวลมากที่สุด
เพราะว่ามันจะไปกระทบในเรื่องของ ยาเสพติด เข้าไปด้วย

สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือ เราเราเข้าไม่ถึง

ถ้าเข้าไม่ถึงแล้วเขาได้รับสิ่งที่มันผิดๆข้อมูลผิดๆไป
ทัศนะเมื่อเติบโตมาเขาจะเขาจะมีทัศนะในเชิงลบต่อบ้านเมือง
ความพยายามในการแก้ปัญหาจากทุกภาคส่วนยังคงเดินหน้าต่อ
เช่นเดียวกับเด็กกำพร้าที่ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปกับความสูญเสีย
และต้องอยู่ต่อไปด้วยความหวังที่ว่า
ในอนาคตอันใกล้นี้คงไม่มีใครต้องเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกับพวกเขาอีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน